นี่ใครใช้เส้นพระรามสองตอนนี้นี่ไม่รู้ว่าจะเคลียร์เส้นทางได้หรือยังนะ
เกิดอะไรขึ้นฮะ มันเกิดเหตุการณ์เป็นรถมินิบัสของช่องเจ็ดนะคะ
พลิกตะแคงขวางถนนแบบนี้คุณผู้ชม เขาบอกเจ็บกันเป็นสิบสิบเลยอะ
เกือบยี่สิบรายเหมือนกันค่ะนี่เห็นไหมสภาพรถนะคะ
อันนี้เป็น ใช่ค่ะ มีโลโก้ด้วยคุณโลโก้ช่องเจ็ดอยู่ข้างหน้า
คือเป็นทางลงทางด่วนแล้วตะแคงขวางแบบนี้เลย
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สนสแหมดำเนี่ยได้รับแจ้งนะคะ ว่ารถมินิบัสหกล้อของช่องเจ็ดเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุขวางถนนค่ะทีเนี้ยพอไปตรวจสอบนะ
เจอเป็นรถมินิบัสคันนี้ติดโลโก้ช่อง เจ็ด เอช ดี พลิกคว่ำตะแคงขวางถนนพระรามสองช่องทางด่วนนะคะ
แล้วมันขวางคุณดูมุมสูงสิ คือขวางสามเลนเลย โอ้โหแล้วนั่นควันอะไรออกมาคุณ
ก็เนี่ยคือบอกว่าพอหลังจากที่แบบมันขวางแบบนี้โอ้โห
แล้วเห็นท้ายแถวยาวไปเลยนะคะ ใช่ เนี่ยเหมือนมีควันออกมาด้วยนะฮะ
มีคนเจ็บเนี่ยสิบเจ็ดรายทีนี้อาสาสมัครเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปด
จำนวน แปด ราย แล้วก็โรงพยาบาล พี เอ็ม จี เก้า ราย
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยส่งผลให้ถนนพระรามสองขาออกมุ่งหน้ามหาชัยรถติดมาก
อันนี้คือตอนที่เขายกรถให้มันมาตั้งตรงเหมือนเดิมแล้วนะ นี่เกิดช่วงประมาณสักสิบโมงกว่าๆนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้น ใช่จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
นิบัสคันนี้เขากำลังจะไปส่งพนักงานร่วมกิจกรรมกับโครงการเจ็ดสีปันรักให้โลกค่ะ
แต่สาเหตุเพราะอะไรล่ะถึงเกิดอุบัติเหตุจนพลิกขวางถนนแบบนี้
เดี๋ยวต้องรอให้พนักงานสอบสวนเนี่ยสอบคนขับด้วยนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่แต่ว่าเขาเคลียร์ทางเร็วนะคุณนะ
สิบโมงสามสิบสามเกิดเหตุการณ์ใช่ไหมสิบโมงสี่สิบห้าเนี่ย
ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสแหมดำเนี่ยก็นำรถใหญ่เนี่ย
พ้นการกีดขวางทางจราจรแล้ว ใช่ก็รีบยกรถขึ้นแล้วก็เคลียร์เส้นทาง
คุณคิดดูสิลำพังพระรามสองแบบไม่เกิดอุบัติเหตุ
ทำถนนอย่างเดียวรถก็ติดอยู่แล้ว ใช่ค่ะ หนึบเลยนะฮะ
แต่ว่าพนักงานของช่องเจ็ดก็ปลอดภัยนะครับ